ขอแรงคุณผู้ชมที่อยู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลหน่อย
ฝนตกยังฮะ คือผมกับ พี่กระเตนอยู่ในสตูดิโอไม่รู้
เขาบอกว่าเย็นนี้ฝนจะตกหนักนะ
แล้วบอกว่าฝนเนี่ยปริมาณฝนจะเยอะด้วย ค่ะ
ที่จตุจักรที่ไทยรัฐทีวีนี่ยังเมื่อกี้น้องในสตูดิโอบอกมา
คุณผู้ชมอยู่ตรงไหนของกรุงเทพฝนตกหรือยังครับ
บอกผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กมาหน่อยนะฮะ
กรุงเทพมหานครนะครับเตรียมรับน้ำเหนือแล้วก็น้ำทะเลหนุน
ถึงแปดตุลาคมนี้นะครับกระสอบทรายสองล้านใบพร้อมแล้วนะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวท
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายเจษฎาจันทรประภา
นะครับรองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
แถลงถึงสถานการณ์น้ำฮะแล้วก็การรับมือน้ำเหนือแล้วน้ำทะเลหนุน
ก็ไม่มีอำนาจสั่งนะฮะแต่จะขอความร่วมมือ
บริษัทห้างร้านยืดหยุ่นให้พนักงานกลับเร็วหน่อยได้ไหมนะฮะ
หากเจอวิกฤตเหมือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะว่า
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเลยนะ เตือนครับ
น้ำเหนือจะลงมาตั้งแต่วันนี้และสูงขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้ครับ
คุณเจษดากล่าวถึงการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพญา
ใกล้เคียงกับเมื่อวานแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ประสานกับกรมชลประธานจะช่วยผลักดันน้ำให้นะ
ทางฝั่งตะวันตกจะทำให้เพิ่มขึ้นแล้วขณะนี้เขื่อนป่าศักดิ์ที่เมื่อกี้เนี่ย
ผมรายงานไปแล้วว่ามันเกินความจุแล้วมันล้นแล้วเนี่ยนะครับ
หากระบายเพิ่มกระทบกทมฝั่งตะวันออกครับ
กรุงเทพฝั่งตะวันออกใครอยู่บ้างครับ ส่วนการรับมือน้ำหนุนก็คือน้ำทะเลหนุนนะฮะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวจบรายการเนี่ยจะสูงสุดหลังเคารพธงชาติครับ
สิบแปดนาฬิกาสามนาที ระดับน้ำที่ปากคลองวันนี้นะครับ
ยังอยู่ในคันควบคุม แล้วก็วันที่แปดตุลาคม
คาดว่าก็จะมีน้ำทะเลหนุนสูงสุดอีก กรุงเทพมหานครเตรียมรับมือน้ำเหนือ
แล้วก็น้ำฝนเอาไว้แล้วนะครับวางกระสอบทรายสองล้านใบตลอดแนว
แม่น้ำเจ้าพระยาเสริมทั้งความสูงความแข็งแกร่ง
ไอ้ตรงไหนที่เป็นฟันหลอเจ็ดสิบหกจุดอุดหมดแล้วนะครับ
เอาลองฟังท่านรองผอสำนักการระบายน้ำชี้แจงหน่อยฮะ
ก็ได้มีการเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
เจ้าหน้าที่ของสำนักการระบายน้ำเองเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตนะครับ
มีการเตรียมกระสอบทรายสองล้านห้าแสนใบไว้นะครับ มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำ
ระบบระบายน้ำนะครับมีการตรวจสอบแนวนะครับ
เวลาเราใช้ศูนย์ระบายน้ำเนี่ยครับขานระดับน้ำนะครับ
พอก่อนถึงจะช่วงน้ำสูงสุดเนี่ยนะครับจะมีการขาดระดับน้ำ
การวิ่งตรวจสอบแนวนะครับถ้าเกิดมีเหตุขัดข้องหรือมีการปัญหาเนี่ย
เราก็จะมีหน่วยที่พร้อมที่จะเข้าแก้ไขปัญหาครับผม
ถึงแม้ว่าเราสามารถจะทำให้ถนนสายหลักได้แห้งได้เร็วแล้วนะครับ
เรายังต้องมีการเพิ่มลดระดับน้ำในคลองสายหลักนะครับ
เนื่องจากว่าพอน้ำฝนตกและค้างอยู่ในคลองสายหลักทั้งหมดนะครับ
ทำให้เรา วันนี้มีการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
การบอกว่าฝนจะตกหนักบริเวณด้านใต้ของกรุงเทพมหานครครับ
คุณวราพรครับ บางนา ฮะ สวัสดีคุณ ผู้ชมทุกๆ ท่านด้วย
บางนาอีกแล้วเหรอคะ ครับผมบางนาบางขุนเทียน
อาจจะฝนตกหนักเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะ
ซึ่งฝนอาจจะตกทั่วกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ

ก็อาจจะได้ช่วยแหมการจราจร